แก๊งค้ายาเสพติดเป็นสองผัวเมีย
ค่ะ ก็คิดจะรวยทางลัดนะฮะสุดท้ายไปไม่รอดนะครับ

เป็นชุดสืบสวนสพเมืองสมุทรสงคราม
นะครับท่านผู้ชมครับนี่จุดแรกที่ไล่ไปเนี่ย
กระบะสีบรอนเงินท่อดำนี่ฮะทรงแบบออร์นิวมาเลยนะฮะ

อำเภอเมืองนะฮะรถคันที่ติดกล้องก็ขับปาดหน้าสกัดเอาไว้ได้
แต่ว่าตอนที่ชุดสืบสวนลงมาถือปืนมาจะจับคนร้ายเนี่ย
ขับหนีนะฮะพอขับหนีก็ขับชน รถตำรวจฝ่า
รถตำรวจเนี่ยซิ่งฝ่าไฟแดงหนีไปอีกตำรวจต้องขับรถ
อันนี้ตอนแรกนะฮะที่ขับหนีนะครับ อ่าพอขับหนีไปแล้วก็ต้องไล่ต่อนะฮะ
ฝ่าไฟแดงไปอีกนะครับ ไล่ไปจนนู่นแล้วฮะ
สกัดได้ที่โรงน้ำแข็งแห่งหนึ่งที่ตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองสมุทรสงคราม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับยี่สิบห้าตุลาคมนะครับ
นี่สุดท้ายก็มาจนมุมตรงนี้นะครับเป็นโรงน้ำแข็งนะฮะ
สองคนนะฮะที่มากับรถนะครับสองสามีภรรยา
นายศิวนันอายุสามสิบห้าปีกับนางสาวปรีนาภาอายุสามสิบสี่ปี
นี่รถนี่ขับไล่ชนดะมาเลยนี่ฮะฝั่งผู้ชายเห็นไหมฮะ
นั่นเป็นลมนะ อ่าผู้หญิงนี่ยังนั่งอยู่ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องถอดกางเกงให้นะฮะ จะได้ไม่อึดอัดรัดเอว
นี่แมวลงมาก่อน ว่าเป็นลมเลย แม่ นี่ฮะศิวนันเป็นลมเลยนะฮะ
ค้นในรถเนี่ยเจอยาบ้าสามร้อยห้าสิบหกเม็ดนะครับยาไอซ์อีก หนึ่งจุดหกเก้ากรัม
พอโดนจับได้ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นแล้วครับก็ต้องปฐมพยาบาลกันแบบวุ่นวายเลยฮะ ไม่เป็นหรอก หายใจยาวๆ ไม่ต้องตื่นเต้นหายใจยาวๆ อ่า
เมียก็นั่งอยู่ข้างเลยเป็นเมียที่ต้องพาไปค้นรถ
ค่ะ เพราะผัวเป็นลมไปแล้ว
เจอทั้งยาบ้ายาไอซ์นะครับภูมิกับการสพเมืองสมุทรสงครามนะครับ
พันตำรวจเอกสยามอินสุวรรณโนนะฮะ
บอกว่าชุดสืบสวนเนี่ยซ้อนแผนนะครับ
ด้วยการล่อซื้อยาเสพติดจากสองผัวเมียคู่นี้นะฮะ
ก็ซื้อยาบ้าสองร้อยเมตรกับยาไอซ์อีก ศูนย์จุดเก้าเก้า กรัมด้วยเงิน สองพันเจ็ดร้อย บาท
นัดส่งมอบของกันที่ใต้สะพานสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัย
พอได้ของเสร็จนะฮะซื้อขายกันเสร็จก็แยกย้าย
ก็แสดงตัวเข้าจับกลุ่มพยายามจอดรถขวางทางนะครับ
แต่ว่าคนร้ายเนี่ยขับรถหนีนะฮะก็เลยต้องไล่ล่ากันอย่างระทึกเลยนะครับ
สุดท้ายก็จนมุมจนได้นะครับ หลังจากที่ปฐมพยาบาลเรียบร้อย
ฟื้นจากอาการเป็นลมนี่รถนะฮะโอ้โหที่ซิ่งหนีมายางแตกเลยนั่นน่ะ

ศิวนันเนี่ยบอกว่าเขารับยาบ้ามาขายให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่นะครับ
จากนั้นตำรวจก็ไปขยายผลตรวจค้นที่บ้านพักของทั้งคู่
ได้ยาบ้าอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเม็ดอ่าห้าสิบหกเม็ดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบหกเม็ด
ก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันนะฮะสองสามีภรรยา
ร่วมกันจำหน่ายและครอบครองเพื่อจำหน่ายนี่
เดี๋ยวจะขยายผลไปถึงตัวการใหญ่ต่อไป อืมสำคัญเลยต้องขยายผลไปให้ถึงต้นตอด้วยนะคะ
แล้วไปขายให้วัยรุ่นในพื้นที่อะ เนี่ยดูสิ